คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปนะครับ
ไปดูเรื่องราวของพ่อหนุ่มคนหนึ่ง
แม่ขี่ม้ายังก็คาวบอย

อย่างกับในหนังฝรั่งเลย แต่ว่าขี่ม้าไล่ต้อนแกะครับโอ้โหเป็นกิจวัตรประจำวันที่ดูแล้ว
อยากลองทำดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะเนี่ย
บนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฝัน ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน
ฝันเจ้าฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเลืองมาลัง
นี่แม่มันดูมีความสุขซะจริงๆ จริง
ฮี่กรอบแล้วไปเจอ

พี่ดำรงสอนบุญเกิดนะครับเขาเป็นเจ้าของไร่ครับ
ที่ไร่ระริสาบ้านผู้สแก่ตำบลวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากนะ
หันมาใช้ชีวิตแบบเกษตรผสมผสานตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
คุณพี่ดำรงก็บอกว่ามีอาชีพหลักก็คือตอนแรกประกอบธุรกิจร้านเหล็กดัดสแตนเลสอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดตาก
แต่ด้วยความที่ตนเองเป็นลูกชาวบ้านมีความชื่นชอบในวิถีเกษตร
จึงหันมายึดอาชีพเสริมด้วยการทำเกษตรผสมผสานบนพื้นที่ ห้าสิบห้า ไร่
ที่นี่นี่แหละครับแกก็จัดสรรปันส่วนนะแบ่งพื้นที่ทำนาเลี้ยงปลามีสวนกล้วยแล้วก็สวนลำไย
นอกจากนี้ก็ยังเลี้ยงแกะไว้ด้วยเนี่ยสี่สิบถึงห้าสิบตัวเลยนะ
แล้วเวลาเลี้ยงแก่แกทำไงก็ขี่ม้าคู่ใจตัวนี้นี่แหละ
ไปไล่ต้อนฝูงแกะคือเวลาแกปล่อยแกะออกไปสี่สิบห้าสิบตัวเนี่ย
เพื่อให้มันไปกินย่าไง กินย่าตามพื้นที่สวนต่างอย่างเช่นสวนลำไยตรงนี้
มันก็มียากขึ้นใช่ไหมล่ะ ก็จะไป เก็บเองเกี่ยวเองไปกำจัดเองให้เสียเวลาทำไม ไม่ต้อง ใช้เครื่องตัดหญ้าเลยครับ
ก็ปล่อยแกะนี่แหละครับออกให้มันไปกินย่าพวกนี้
ก็คือกินพวกย่าที่มันเป็นแบบว่าวัชพูดขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ดียังไงรู้ไหมน้องใบตองไม่ต้องใช้สารเคมีเลย อ๋อนี่สำคัญเลย
ถูกต้องครับแล้วมันทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้น ได้ผลผลิตที่ดี
แล้วก็กลายเป็นผลผลิตทางการเกษตรแบบอินซีร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอเดียดีจริง แล้วการขี่ม้าของแกนะมันทำให้คนแถวนี้สะดุดตา ดีค่ะ
ใช่ก็ไม่ค่อยเห็นนี่ใครมาขี่มงขี่ม้าแถวนี้ นึกว่าพระเอกที่ไหนมา
ขี่ม้าไปสบายใจไล่ต้อนฝูงแกะไปกินย่าตรงนั้นทีตรงนี้ทีเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ชีวิตสบายจังเลย เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
วิถีเกษตรวิถีวิถีของเกษตรกรแบบนี้อีกรูปแบบเขาเรียกว่าเป็นวิถีที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะใช้
ใช้วิธีที่ให้สัตว์กินพืชแล้วก็ได้ปุ๋ยตามธรรมชาติ
มันเป็นวิถีของเกษตรแบบพอเพียง ตาม่ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงได้มอบเอาไว้ให้กับ คนไทยใช ค่ะ เนี่ยแหละ
อย่างที่บอกนี่แหละคือความสุขที่แท้จริงนะคะ